สมุทรปราการมีผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบต้นนะคะ
แต่ป่วยด้วยโรครุมร้าวหลายโรค
เสียชีวิตอยู่ในห้องพักโดยไม่มีใครรู้

มีคนขายขนมเปี๊ยะที่ผู้ตายชอบไปซื้อกิน
เขาบอกว่าอ้าวเมื่อวันอาทิตย์ตอนบ่าย
ไปซื้อขนมเปี๊ยะร้านเขาผู้ตายเนี่ย
แล้วไปบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวซื้อกินเป็นครั้งสุดท้ายแล้วจะไม่ได้กินแล้ว
เขาก็เลยสงสัยว่าเอาให้แน่เขาเสียชีวิตวันไหนนะ
คือเจ้าหน้าที่บอกว่าน่าจะสักสามวัน
ใช่แต่เขาบอกเจอล่าสุดคือวันอาทิตย์บ่าย
วันนี้วันอังคารก็ต้องแค่ประมาณสองวัน
ใช่ก็ไม่รู้

ใช่ค่ะแล้วก็เหมือนกับพูดอะไรแปลกว่ากินเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว

ที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ตำรวจสพพระประแดงได้รับแจ้งว่ามีคนเสียชีวิต
อยู่ในห้องนอนชั้นสองในอาคารพาณิชย์สูงสี่ชั้น
ในตำบลตลาดอำเภอพระประแดงนะคะ

พบศพนายอดีศักดิ์ปรีชาธวนิษฐ์อายุ
เป็นเจ้าของอาคารพาณิชย์หลังนี้
เสียชีวิตลักษณะคว่ำหน้าบนเตียงนอน
ใส่กางเกงชั้นในสีดำตัวเดียว
คาดว่าเสียชีวิตมาประมาณสามวันแล้ว

ทีมข่าวก็ไปที่บ้านหลังนี้
อยู่ในซอยถนนชุมนุมพาณิชย์นะคะ
ด้านล่างเปิดเป็นร้านขายน้ำแข็ง
วันนี้ก็ยังเปิดขายตามปกตินะคะ
นายคำใสภูตาเศษอายุสี่สิบ
เจ้าของร้านขายขนมปังฝั่งตรงกันข้าม

เล่าให้ฟังว่าผู้ตายเขาอยู่คนเดียวค่ะ

เบาหวานความดันโรคไต
ก็ไปรักษาตัวอยู่เป็นประจำ
ล่าสุดที่เห็นก็คือวันเสาร์นะคะ
คือผู้ตายสั่งขนมปังบอกว่าให้ไปส่งที่ห้องหน่อย
พอส่งขนมปังให้แล้วเนี่ยเราก็ไม่เห็นอีกเลย
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่าผู้ตายเขาไปอยู่โรงพยาบาลละมั้ง

ว่าที่ชั้นสองที่ห้องนอนเนี่ยเหมือนกับเปิดแอร์ตลอด

เมื่อวานนี้คนขายน้ำแข็งเดินมาบอกว่าเอ๊ะมันมีกลิ่นแปลก

พอขึ้นไปชั้นสองเท่านั้นแหละก็ตกใจนะคะ
ว่าเนี่ยค่ะเขาก็นอนเสียชีวิตอยู่บนเตียงนอนเจ้าของตึกนี้
ตอนแรกเข้าไปดูที่บ้านนึกว่าหนูตาย
ก็พอสามสี่ชั่วโมงก็เพื่อนที่ที่ทำงานข้างล่างอะ
เขาชวนชวนพี่ขึ้นไปดูข้างบนบอกว่าพี่หมูตายแล้วนะ
แล้วก็มีหลักสังหรณ์ด้วยคนเขาบอกว่า
ลูกน้องขายน้ำแข็งก็บอกว่ามีคนมาสะกิด

แล้วก็พากันขึ้นไปดูสองคน
ในปานเครนเทาอายุห้าสิบสามปีค่ะ
เป็นคนงานขายขนมเปี๊ยะและอุปกรณ์สังขพันธ์
บอกว่าผู้ตายมากินขนมเปี๊ยะที่ร้านเป็นประจำนะคะ
แล้วนี่แหละค่ะคนนี้แหละที่เขาบอก
เขาบอกว่าช่วงบ่ายวันอาทิตย์
เขาเจอผู้ตายมาซื้อขนมเปี๊ยะสามชิ้น

บอกว่าขอกินเป็นครั้งสุดท้ายแล้วจะไม่กินแล้ว
ปานบอกว่าก็ถามนะว่าอ้าวแล้วจะไปไหน
ตัวผู้ตายตอบว่าจะไปหาหมอ
จากนั้นเนี่ยผู้ตายก็เดินไป
เหมือนที่คลินิกอยู่ตีนสะพานข้ามคลองรัฐโพค่ะ
ปานบอกผมก็ไม่ได้สนใจอะไร

ถึงจะมาได้ยินคนขายน้ำแข็งกับคนขายขนมปังคุยกัน
ว่าผู้ตายเนี่ยตายมาแล้วสามวัน
ปานบอกว่าตกใจมากขนลุกเลย
บอกว่าอ้าวก็เอ๊ะตายมาสามวันแล้วเหรอ
แต่ทำไมช่วงบ่ายวันอาทิตย์ยังเจอมาซื้อขนมเปี๊ยะอยู่เลยครับ

เขาบอกพี่ปานผมขอซื้อขนมหน่อย

เฮ้ยทำไมมันกินเยอะขนาดนี้หมูอะ
ก็เคยคุยกันแบบนั้นนะ
เดี๋ยวโรคเบาหวานอะไรก็มี
เดี๋ยวมันเป็นไปมาแล้วลำบาก
เขาก็บอกว่าเขาขอกินวัน

เขาจะไม่ได้กินอีกเขาบอก
ก็ไม่แน่ใจเรื่องของการคาดการณ์
ช่วงเวลาการเสียชีวิตก็อาจจะคลาดเคลื่อนนะคะ
เพราะว่าอันนี้เป็นการประเมินเบื้องต้นของเจ้าหน้าที่เท่านั้น

นำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วนะคะ
ก็มีพิธีชาปนกิจไปแล้วเมื่อช่วงค่ำ

ผลชนะสูตรก็คือเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวกำเริบ
ญาติก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตค่ะ